ที่บ้านพี่เนี่ยนะเวลารีดผ้าไม่ใช้ไฮยีนนะ
ใช้ผัวรีด แล้วเครื่อง โอ้

ผ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โอ้ ดีที่ติด
กะละมังกับแปรงนี่แหละ แต่มันถ้าออกไปซักกลางแดดไง แดดยิ่งร้อนยิ่งเร็ว
เอาล่ะแมงมุมคะได้ข้อมูลจากการขยี้ผ้ากลางแดดและแก่แดดไปแล้ว

ว่าผลิตภัณฑ์จากไฮยีนชนิดไหนราคาถูกที่สุด ครับ

ว่าเล็กเนี่ยน่าจะถูกที่สุดค่ะ

ตอบว่าผลิตภัณฑ์ขจัดคราบเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

และผลิตภัณฑ์ขจัดคาบต้องถูกกว่า สี่สิบเก้า บาท

แมงมุมขยุ่มหลังคา ค่ะ
ราคาอยู่ที่

และผลิตภัณฑ์ขจัดคราบเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

แมงมุมจะทำหน้างงอยู่นะคะ

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท

นี่เป็นข้อดีจากการตั้งใจฟังผู้ใหญ่ค่ะ

ใช่เนี่ยใบ้จนงงไปหลายคนแล้ว

เพราะว่าเพิ่มขึ้นนะคะเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

ไอศครีมโคนทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน
ราคาถูกที่สุดคะ

อันไหนคือถูกสุดคะแมงมุม
ถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วตอบผิดนี่ทำยังไงดีคะ ค่ะ
มันสามแบบเลยนะ ราคาไม่เหมือนกันเลย
คุกกี้แอนด์ครีมช็อกโกเลิฟสตอเบอรี่

ถ้าไม่รีบกินมันจะละลายครับ

เพราะว่าวางปุ๊บเดี๋ยวคังคกมาขึ้นวอลแล้ว
เฮ้ย

ราคามันถูกกว่าสองตัวนี้ รู้

งั้นพี่เป๊กจะเปิดรสคุกกี้แอนด์ครีมก่อนเลย
ดูสิคะว่าข้อนี้จะรอดไปได้และคว้าเงินไปได้หรือเปล่า
ราคาตั้งต้นอยู่ที่

และต่อมาค่ะช็อกโกเลิฟที่แมงมุมไม่ได้เลือก
ต้องแพงกว่ายี่สิบและราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า
อันสุดท้ายค่ะสตอแบรี่ ค่ะ
เอาล่ะต้องแพงกว่ายี่สิบบาทค่ะ

แน่ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าเก่งมาก
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เข้าทานมอ ค่ะ เก่ง มากเข้าทางแบบนี้ค่ะ

พัน บาท และเราจะไม่หยุดค่ะเราจะไปต่อเนื่องเลย
ก่อนที่จะโดนฉกไอติมไปกินค่ะพี่นุ้ยนะคะ
คำถามข้อต่อไปมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไป

ก็ต้องเช็ดอย่างนี้ลูกค้าเดินทั้งวันไง
โบนัสจะได้ขึ้นปีนี้เอากล่าวเอาใครมา
อะนั่นไงผมไม่ทำอะไรเลยมาแล้ว

ยแถบแถบไปหมดเลยแถบ

นี่สั่งอะไรเทคเวย์เขาใส่ถุงกลับมาให้ด้วยอะ

แถบเนี่ยไม่เห็นเหรอ ฮะ

เออ ครับ ที่เท้าเนี่ย

แล้วก็เถียงพ่อตาดิเออผมนอนตื่นฉายได้ยังไง
อาทิตย์หนึ่งผมนอนตื่นฉายแค่หกวัน

เท่านั้นแหละพ่อตาเครื่องด้วยเงาะเย็บไปสี่เข็ม
เฮ้ย เงาะลูกแค่นี้

ไอ้นี่เล่นหน้าดูเล่นหน้า ไม่

พอโดนพ่อตาด่า เออ

กินก๋วยเตี๋ยวกำลังชูดชูดชูดเลย

เมียมาบอกว่าไปเถียงพ่อตาได้ไง
เออเท่านั้นแหละเราก็พูดดีๆ

เมียตีด้วยกระเกียบนี่นี่ฟันหลอเลย ว้าย ตะเกียบ

ไหม ที่เป็นแผล ลูก ครับ เออ

ลูกคนเล็กเป็นไง เออ เล่นกับหลานข้างบ้าน เล่นเล่นทำกับ
กับข้าวเรื่องทำกับข้าวเออเอาพริกมาเขวี้ยงพริกใส่หัวหัวแตก เฮ้ย
พริกขี้หนูไม่ได้เดียวพี่หนูอะ เฮ้ยพริกมันติดอยู่กับฉากกระเบือ มึงฟัง
กูนะ ฟังนะ ไอ้เท้าเนี่ย เท้าเนี่ยเนี่ยเท้าเนี่ย ที่เป็นแผลเนี่ย เป็นอะไร อ่า อ่า เท้า เท้าเนี้ย อ๋อ น้ำท่วม

แค่นี้
เดี๋ยว แล้วมาเล่าอะไรไอ้ตะเกียบคู่หน้า มอเตอร์ไซค์อ่าแล้วไอ้พริกติดกระสากกระเบือแล้วมึงมาเล่า เออ

แล้วเงาะเงาะมาเกี่ยวอะไร

มึงไปถอนฟันแล้วเล่นแนวนี้เลยนะ ถามว่าที่ แผลที่เท้าเนี่ยไปโดนอะไรมา น้ำมันท่วมไม่เป็นไร น้ำ น้ำมันท่วม ก็ไปเดินลุยน้ำ
น้ำกัดเท้า น้ำมันมีปากเหรอ มันไม่มีมันไม่มีปากหรอกทุยแต่มีปาก เอาแล้วมาซื้ออะไรอะมาซื้อยาหรือไง ไม่ได้มาซื้อยามาหาอะไรที่มันแต
งเท้าได้มั่ง เออ แต่งเท้า โหลดลง แต่งเท้า เออ
แล้วใส่แม็กซ์ซะหน่อยไหม แต่งเท้าไม่ได้แต่งรถ เท้าไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์ ใช่ ไอ้เบิร์ดไม่เคยได้ยินเหรอเนี่ยแต่งเท้าหาเสี้ยนไง
มาซื้อเกี่ยวกับเท้า อุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า แต่งแต่งเท้าให้มันดูดี ถูกต้อง

ถ้าจะให้เท้านุ่มเนียนดู ดี มีสกุลแล้วก็ อ่า อ่า
อะไรเนี่ย หินขัดเท้า ต้องใช้หินขัดเท้า
ยิ่งโดนน้ำกัดมาไอ้น้ำที่ตายแล้วเนี่ย
มันก็จะขาดออกหมดลองคิดดูซิคิดดู
แล้วตกลงไอ้ของสามอย่างเนี่ยอันไหนถูกที่สุด
คำถามข้อที่สี่ของคุณแมงมุมเป็นอุปกรณ์ขัดเท้า
ไม่รู้ว่าคุณแมงมุมจะตอบถูกหรือต้องกลับบ้านมือเปล่า
ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับ